สวรรค์รถบรรทุกดินบรรทุกดินเกิน ไม่ยอมเข้าด่านชั่งน้ำหนักกลัวจะ โดนจับโดนปรับคุณผู้ชมแหกด่านแล้วก็แอบเอาดินไปทิ้งแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาตามไปเจอหรือเปล่าไปดูครับ ครับ ค่ะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเขาตามไปทัน
จอดรถทิ้งดินแล้วที่สำคัญคือมีรถอีกคันหนึ่ง

เพราะว่ารถบรรทุกก็จอดอยู่ข้างถนนเดี๋ยวค่อยว่ากันตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่ว่าเป็นพฤติกรรมที่เหิมเกลิมเป็นอย่างมากคุณผู้ชมนะฮะ
สุดท้ายถามว่าจับได้ไหมไม่ได้สิครับเพราะว่าหนีไป
แต่ว่าคลิปนี้เป็นหลักฐานทุกอย่างเห็นหน้าเห็นตาเห็นทะเบียนรถและเห็นพฤติกรรม
เหตุการณ์เกิดขึ้นอำเภอธาตุตะโกจังหวัดนครสวรรค์
เดิมทีเนี่ยรถพ่วงบรรทุกดินเนี่ยมันต้องเข้าด่านชั่งน้ำหนักแต่หนีไม่ยอมเข้าด่าน
เจ้าหน้าที่ประจำด่านของกรมทางหลวงขับรถไล่ตามมาปรากฏว่าไปเจอรถจอดอยู่ข้างทาง
เตรียมจะเทดินทิ้งทำลายหลักฐานนะฮะพอเจ้าที่ไปถึงรถแวนคันสีเทาเนี่ยนะฮะมาจอดรับ
มีคนขับและมีผู้หญิงนั่งมาในรถก็ดึงตัวผู้ชายที่เป็นคนขับรถบรรทุกไป
ลักษณะเหมือนเป็นสามีภรรยากันเนี่ยแล้วผู้ชายคนขับรถเนี่ยเอาเท้าถีบเจ้าหน้าที่
แล้วผู้หญิงก็ช่วยดันช่วยปิดประตูแล้วก็ขับรถหนีไปที่สำคัญที่ต้องปล่อยเพราะอะไร
คนในรถโชว์ปืน ว่าเขามีปืนให้ดูนะฮะลักษณะเหมือนว่าถ้าไม่ปล่อยจะยิง
สุดท้ายคุณผู้ชมก็ได้แต่นำรถพ่วงของกลางไปแจ้งความดำเนินคดีครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเอาคลิปนี้โพสต์ในโซเชียลต้องการจะบอกอะไร
สะท้อนปัญหานะฮะสะท้อนปัญหาเหตุผลที่ทำให้ถนนทางหลวงทั่วประเทศพังเพราะอะไร
ก็คนขับรถที่มักง่ายที่ไม่กลัวกฎหมายที่ทำแบบนี้นี่แหละ
พอบรรทุกเกินมันก็หนักมันก็หนักถนนที่มันลาดยางเอาไว้
รับน้ำหนักได้ไม่เพียงพอมันก็พังสุดท้ายต้องเอาเงินภาษีประชาชนไปซ่อมถนนไง
อันนี้ปัญหาผลพวงตามมามากมายสุดท้ายพอโดนจับก็ทำแบบนี้
ไปไล่เทดินทิ้งทำลายหลักฐานแบบนี้นะครับสุดท้ายตอนนี้เนี่ยทำอะไรได้หรือเปล่า
เดี๋ยวคงต้องรอรอเจ้าหน้าที่เขาไปแจ้งความแล้วก็ติดตามคนขับรถบรรทุกคันนั้น
มาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้วก็ต้องให้เจ้าของบ่อดินไปเคลียร์กันภายหลังด้วย
ว่าคุณจ้างให้ใครขนดินไปถมที่ไหนแล้วทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วมีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ